ที่เชียงรายนี่ดูแล้วก็น่าจะโดนข้อหาเดียวกัน
ฆ่าโดยเจตนาหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ
แต่เป็นเหตุสามีเอามีดแทงเมียตัวเองอะค่ะ
สิบเอ็ดแผลจนเขาตายคาบ้านนะคะ
เขาบอกว่าเขาโมโหเพราะว่าเมียจะขอเลิก

คือโอ้โหน่าสงสารมากเพราะว่าผู้ตายอะ
โดนแทงเข้าไปที่หน้าอกสิบแผล

เพราะแต่ละจุดเป็นจุดตายหมดเลยค่ะ
ตำรวจสพเชียงแสนลงพื้นที่ตรวจสอบนะคะ
หลังจากที่ได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงเสียชีวิต
ผู้ตายคือนางสมใจค่ะอายุหกสิบห้าปีแล้วนะคะ
สภาพคือเสียชีวิตอยู่ที่พื้นนะคะ
และที่เกิดเหตุเนี่ยร่องรอยการต่อสู้คือชัดเจน
แก้วเกิลนี่แตกเกลื่อนเต็มพื้นไปหมดเลยนะคะ
คนก่อเหตุคือนายสมยงวัยหกสิบเอ็ดปี
สามีที่เพิ่งจะอยู่กินกันมาได้ประมาณสามสี่เดือนค่ะ

พาตัวเองไปโรงพยาบาลระหว่างรอทำแผลที่มือซ้าย
ที่เกิดจากการยื้อแย่งมีดกับผู้ตาย อ่า
พาตัวเองไปทำแผลแต่ฆ่าผู้ตายคาบ้านไปแล้ว
นี่กล้องวงจรปิดตอนที่ขับรถออกมาหลังก่อเหตุนะคะ
ขับรถรถคันนี้ไม่ใช่รถตัวเองด้วยนะอ่า
รถเมียที่เพิ่งฆ่าไปนั่นแหละ ขับรถเมีย
ไปหาหมอที่โรงพยาบาล ตำรวจไปจับได้ที่โรงพยาบาลแม่จันนะคะ
นี่ค่ะนายสมยง ยอมรับสารภาพบอกเป็นคนแทงเมียตายจริง
ก่อนหน้านี้อยู่กินกันได้ประมาณสักสามถึงสี่เดือน
แต่หลังเนี่ยเมียพยายามจะขอเลิก
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
โมโหมากก็เลยทำร้ายแล้วก็จ้วงแทงจนเสียชีวิต

เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสมยงไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะคะที่บ้านสวน
ให้เขาพาไปดูด้วยว่ามีดที่ใช้ก่อเหตุเล่มไหน

โอ้โห ซ่อนอยู่ใต้ที่นอนค่ะ
เสียบเข้าไปสิบเอ็ดแผลอะ

หลังทำแผนนะคะ เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวนายสมยงไปดำเนินคดีที่สภ.เชียงแสนเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
ก็คืออธิบายพฤติการหมดเลย